เดี๋ยวพาไปดูกันต่อหน่อยเป็นอุบัติเหตุ

เกิดพลิกแล้วก็ตกข้างทาง
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้หมูตายสองตัว

รถที่ขนหมูเนี่ยล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยค่ะ

แล้วก็ใส่หมูมาเต็มคันรถเลยนะคะ

เสียงหมูร้องเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
คอกที่ใส่หมูข้างท้ายเนี่ยนะ
ทำให้หมูเนี่ยเทกระจาดแล้วก็ไหลไปเกยกัน
ส่วนเนี่ยค่ะบางส่วนก็ไปอยู่ที่พงหญ้า
ทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยนะมีหมูเคาะร้ายสองตัว
ที่โดนทับตายในที่เกิดเหตุ
แล้วก็อีกสิบเก้าตัวได้รับบาดเจ็บ
แต่เจ้าหน้าที่เขาดูสิคะต้องพยายามกัน
จับหมูเข้าคอกแล้วก็ยกออกมาจากที่เกิดเหตุ

บรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างทุลักทุเลมากนะคะ

ทำไมรถถึงพลิกตกข้างทางแบบนี้แล้วก็มีหมูตายด้วย

คนขับชื่อว่านายปริวัติหวังวิชาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
บอกว่าตอนที่ขับรถบรรทุกหมูมาจากอำเภอบ้านสร้างเนี่ยนะ
จะไปส่งที่โรงเชือดอำเภอกบินบุรี
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
วูบค่ะคุณผู้ชมง่วงแล้วก็เลยหลับใน
จนทำให้รถเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
แล้วก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ